อีกหนึ่งคนไทยที่ได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าจะกลับมาเป็นร่างไร้วิญญาณก็ตามนะคะ
สำหรับเจ้าของร้านอาหารไทยที่ถูกยิงเสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกา
เมื่อคืนคุณแม่แล้วก็ครอบครัวรวมถึงญาติญาติก็ไปรอรับ

โปรดประสงค์
นี่ค่ะคือวินาทีที่คุณแม่รอคอย
วินาทีแรกที่คุณแม่หรือว่านางตุ๋ยอารมณ์สุขเนี่ย
วิ่งมาเรียกว่ากอด
ภาชนะที่บรรจุร่างของนายสมโพธิอารมณ์สุขลูกชาย
ที่ถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ
มีทั้งครอบครัวมีทั้งเพื่อนมารับ
บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ

โดยก่อนที่ร่างของนายสมโพธิจะมาถึงที่สนามบินเนี่ย
คุณแม่ก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะคะ
ที่ช่วยดำเนินการติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้
เพื่อจะนำร่างของลูกชายกลับมาบำเพ็ญกุศลในประเทศไทย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้พอทำใจได้บ้างแล้วค่ะ

คุณแม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าเด็กเพิ่งเกิดแล้วเสีย
นี่เขาอยู่กับเรามาสามสิบกว่าปีมัน
มันสะสมความดีความรักมากมาย

เราก็เสียดายเขาใหม่ถามว่า

ตอนนี้มันก็ดีกลับไปมันก็จะเศร้าเหมือนเดิม

ตอนนั้นเป็นเวลาที่เราจะต้องนั่งเศร้าแล้วล่ะร้องไห้คนเดียวแล้วตอนนั้น
ตอนนี้พี่น้องมาให้กำลังใจจริงแต่ถึงเวลานั้นเราก็ต้องนั่งเศร้า
คุณแม่บอกว่าก็จะได้นำร่างของลูกชายไปที่วัดขุนจันทร์ถนนเทิดไทย
เพื่อสวดบำเพ็ญกุศลและจะมีพิธีชาปนกิจ
ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ อย่างที่รายงานไปนายสมโพธิอารมณ์สุขเนี่ยเป็นเจ้า
ไทยอยู่ในเมืองทักเกอร์ รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา คือเป็นนักเรียนทุนที่ไปเรียนที่อเมริกา แล้วก็ต่อยอดทำธุรกิจร้านอาหารไทยที่นั่น
ถูกลูกจ้างของตัวเองนี่แหละค่ะ
ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นะคะก็มีการยิงที่ลานจอดรถ
แล้วก็ขโมยรถยนต์ไปด้วยซึ่งตำรวจก็สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ